ไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้พลาดจริงนะ
และที่สำคัญเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวผมก็ไม่อยากให้พลาดด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นเหนือไปสัมผัสอากาศหนาวที่จังหวัดพยาว
หนาวแล้วก็น่าเที่ยวขนาดไหน
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
อากาศเย็นช่วงปลายปีแบบนี้
ฟินแน่นอนผมอยากจะขอแนะนำสถานที่ที่ฟินมากๆกับการไปสัมผัสอากาศหนาว
หนาวแค่ไหนสิบองศาเอง
มันหนาวไหมล่ะ หนาวตัวสั่นเลยล่ะอย่างที่บอก
อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส

นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติก็มาเที่ยวรับลมหนาวแล้วก็ไออุ่นของน้ำที่กวานพะเยา
เขาบอกว่าโอ้โหดีจริงแล้วนี่ไออุ่นจากที่ผิงไฟนี่ก็ดีเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าเช้าผมอยากให้ดูภาพจังเลยอะ
ภาพในช่วงเช้าของกวานพะเยามันจะมีไอขึ้นมาเป็นไอน้ำขึ้นมาที่แบบอยู่เหนือน้ำสวยๆนี่นี่แบบนี้เลยคุณผู้ชม
เห็นแล้วไหมโอ้โหแบบมันลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบเนี้ย โอ้โหสวยมากๆอยู่ตรงบริเวณกวานพะเยานั่นแหละ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาทำยังไงรู้ไหมเสื้อเสื้อต้องไปหาเสื้อหนาวมาใส่ครับ โอ้โหไม่งั้นแล้วก็เรียบร้อยขนลุกขนพองเลยทีเดียวเพราะมันหนาว
เขาบอกว่าใส่นะไม่ได้ใส่ตัวเดียวอย่างน้อย สองถึงสาม ชั้นครับแล้วก็รอบๆกวานพะเยาตรงไหนเนี่ยที่พอจะนั่งแบบว่า ก่อไฟกันได้นะเขาก็จัดกันเลย
เรียกว่าก่อไฟเบาๆนั่งตากแดดในยามเช้าบรรเทาความหนาวนี่มันดีจริงๆแล้วบาง คนนะเขาก็เตรียมอะไรมากาฟงกาแฟอาหารเช้า มาทานตอนเช้ากันดีๆอะคุณผู้ชมถ้ามี โอกาสนะวางแผนกันไปไปเที่ยวที่พะเยาพะเยาเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งเป็นจุดหมายปลายทางค่ะ อา ค่ะ ของใครหลายๆคนตัวผมเองมีโอกาสก็อยากจะไปเช่นเดียวกันกับช่างภา
ของเรา ก็มีความชื่นชอบ ที่จะไปเที่ยวที่พะเยา ใครๆก็อยากไปพะเยา
เป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณชนะข่าวว่าเขาไปเที่ยวจนบ้านแตกมาเลยนะ

เอ้า คุณพูดอย่างนี้
คุณคุณพูดอย่างนี้มันจะมีประเด็นไง

แล้วแต่ละกันใครสะดุ้งก็คนนั้นแหละ

นั่งอยู่เฉยอยู่ตรงนั้นแหละ
ขอบคุณแล้วกัน ดีดา
มีภาพแบบบรรยากาศการท่องเที่ยวสวยมาฝากเรา